อาชญากรรมเป็นเรื่องของฆาตกรรมที่
คนที่เป็นพ่อนี่แหละเป็นคนทำนะฮะ

เขาเอาลูกวัยเพียงขวบเศษขวบเก้าเดือน
ใส่กับรถเข็นเด็กแล้วก็มัดขาลูกไว้กับรถเข็น
แล้วก็โยนลูกพร้อมรถเข็นลงไปในทะเลที่แหลมบารีไฮ
ให้ลูกจมน้ำตายทั้งเป็น
เหตุผลคือน้อยใจภรรยาที่ไม่ยอมช่วยเลี้ยงลูกคุณผู้ชม
เลยทำแบบนี้นี่คือลูกแท้ของเขาเองนะครับ
กำลังน่ารักเลยขวบเก้าเดือนนะฮะ
แล้วก็มีคนขับเรือไปเจอเข้านะครับ
ทางด้านของตำรวจก็ลงไปตรวจสอบแล้วก็แถลงข่าว
พลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แถลงข่าวการจับกลุ่มนายวาเอลนาบินซันมานซูเรกัสอายุ ห้าสิบสอง ปี
หลังที่ก่อเหตุฆ่าลูกของตนเองนะครับ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็นของสิบเอ็ดมีนาคม
มีคนไปพบศพของเด็กชาย
อายุหนึ่งขวบเก้าเดือนลอยอยู่ในน้ำบริเวณท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮที่พัทยา
แต่ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันนะฮะ
โดยพนักงานขับเรือเร็วเขาให้ข้อมูลบอกว่า
ขณะที่ขับเรือไปส่งลูกค้าที่เกาะล้านเนี่ย

สังเกตเห็นเอ๊ะทำไมมีร่างคนลอยอยู่ที่น้ำ

แล้วก็มีรถเข็นของเด็กติดอยู่

พอเข้าไปใกล้โอ้โหคุณผู้ชม
กลายเป็นศพเด็กก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นก็สามารถตามจับกลุ่มพ่อผู้ก่อเหตุได้
ซึ่งเป็นชาวจอแดนนะฮะหลังจากที่ได้รับการประสานจากตมสนามบินสุวรรณภูมิ

อยู่ในอาการที่ผิดปกติน่าสงสัย
กำลังจะเดินทางออกนอกประเทศก็เลยจับกลุ่มมาแถลงข่าวนะครับ
เบื้องต้นเจ้าตัวเนี่ยนายนาบิลก็สารภาพที่ก่อเหตุฆ่าลูกเนี่ย
เพราะว่าทะเลาะกับภรรยาประกอบกับตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากมีลูก
แล้วก็ไม่อยากที่จะมาเที่ยวเมืองไทยด้วยนะฮะ
คือตัวเขาเองและภรรยาและลูกชายเนี่ยเดินทางมาที่พัทยาวันที่เจ็ดมีนาคม
ทั้งสองคนทะเลาะกันเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางถึงขั้นกับลงมือทำร้ายตบตีภรรยากันไป
กระทั่งช่วงค่ำของวันที่ แปด มีนาคม นายวาเอลนาบินนั้นได้นั่งรถได้พาลูกชายนะครับ
นั่งรถเข็นเด็กแล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยให้กับลูกนะฮะเขา
เขาให้การแบบนี้นะเขาบอกว่าเอาเด็กเอาลูกใส่รถเข็น
ก่อนที่จะพาออกไปนอกห้องแล้วก็พาเข็นไปที่ท่าเทียบเรือแหลมบริหาย
ไปเข็นมาจนลูกหลับสุดท้ายก็ผลักลูกตกลงไปทะเล
แต่ว่าก่อนผลักนั้นเขาเอาเชือกรัดเท้าลูกกับรถเข็นก่อน
ก็คือเอาว่าให้ติดอยู่กับรถเข็นไม่ให้หลุดออกมาจากรถเข็นแล้วจมไปพร้อมกัน
โดยทำโดยที่ภรรยาไม่ทราบเรื่องมาก่อนนะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เพราะลูกชายหายไปจนถัดมา๑วันสิบเอ็ดมีนาคมชาวบ้านไปพบศพ
ส่วนภรรยาพอทราบว่าลูกตัวเองนั้น
เสียชีวิตช็อกเลยครับรับไม่ได้
แล้วคนทำคือใครสามีครับ
ตอนนี้ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลคือช็อกไปเลยครับนะฮะ
ส่วนผู้ต้องหาตอนนี้ส่งตัวไปที่
ให้กับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยานะครับ
ดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กว่าจะพ้นโทษแล้วก็จะผลักดันกลับประเทศต่อไป
สุดท้ายก็ต้องมาติดคุกในเมืองไทยนะฮะ
แล้วก็มาฆ่าลูกของตนเองแบบนี้
ให้จมน้ำตายทั้งเป็นคุณผู้ชมคิดดูสภาพดิ
ไม่รู้จิตใจของพ่อนั้นทำด้วยอะไร